เกิดอุบัติเหตุจนรถชนกันประเนบรนาศเลยคุณ

มีทั้งรถกู้ชีพมีทั้งรถชาวบ้าน
เกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่ารถบรรทุก
ทำถุงบรรจุสารเคมีสีเหลือง

ลื่นไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมไปติดตาม

ภาพวินาทีของอุบัติเหตุที่สามารถ

เดี๋ยวยังมีคันอื่นตามมาอีกเยอะเลยนะครับ

เป็นภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพวินาที

รถตัวเขาเองที่ติดกล้องนี้ก็โดนเหมือนกัน
ดูสิพวงมาลัยที่แขวนอยู่ที่กระจกหน้ารถ

กลางถนนมีอะไรครับ ไอ้เหลืองๆอะไรนั่นนะฮะซึ่งไอ้เหลืองๆนั่นแหละครับ ซ้ายมือเป็นเหลืองๆ
ทำให้รถคันอื่นที่ขับมาบนถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุไปตามกัน
กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนบนถนนสาย สามสี่เจ็ด บางปะอิน
่งหน้าอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
สาเหตุเกิดจากการเหยียบสารเคมีสีเหลืองคล้ายกรรมฐาน
หรือว่าหัวเชื้อผงซักฟอก
ที่มีรถบรรทุกทำหล่นไว้กลางถนน
ทำให้รถยนต์ที่ขับมาเหยียบแล้วก็ลื่นถลายตกข้างทาง
รถกระบะคันแรกลื่นตกท้องร่องกลางถนนนะ
ได้รับความเสียหายหม้อน้ำแตกรถกระบะคันที่ตามมาจอดชะลอบริมข้างทาง
ริมข้างทางฝั่งขวาปรากฏว่ามีรถเก๋งสีส้มลื่นฉลับแล้วมาชนซ้ำ
แล้วเก๋งสีส้มก็ถลายไปชนกับแบรีเออร์กลางถนน
หลังจากนั้นครับคุณมีรถอีกหลายคัน
ทั้งรถกู้ชีพรถของชาวบ้านที่ขับมาทีหลัง
แล้วก็มาเหยียบสารเคมีลื่นถลายชนกันอีกห้าคัน
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเพียงหนึ่งราย

แต่ว่ารถแต่ละคันดูสิคุณโอ้พังยับกันเหมือนกัน
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำทำความสะอาดแล้ว
พร้อมกับเร่งตามหาว่ารถคันไหน
ที่ทำถุงวัสดุอุปกรณ์สีเหลืองผงแบบนี้ตกเอาไว้
จนทำให้รถคันอื่นเกิดอุบัติเหตุ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
บางครั้งเราอุตส่าห์ไม่ประมาทแล้วนะ
แต่บางทีอุบัติเหตุบนท้องถนนมันเกิดได้ทุกวินาทีจริงนะครับ
แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาฉีดล้างทำความสะอาด
ให้คราบลื่นคราบสีเหลืองมันหมดไปก่อน